เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถกระบะเข้ามา
จอดหน้าอาคารจอดหน้าตึกฉุกเฉินเลยกลางดึกกลางดื่นนะฮะ
แล้วเธอเปิดเพลงเสียงดังลั่นรถเลยเบิ้ลเครื่องเสียงดังเลย
ทำไมรู้ไหมฮะเพราะเธอเครียดเธออยากตรวจโควิด สิบเก้า

ก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ที่โรงพยาบาล
ให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเพลงที่เธอเปิดนั้นเสียงดังขนาดไหนนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือหน้าห้องฉุกเฉิน
โรงพยาบาลบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซานะ
พพึ่งมมห้าเจ็ดสี่ชมบุรี

เปิดเพลงเสียงดังลั่นรถสนั่นหวั่นไหว

เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ก็ออกเวรแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนไข้ก็พักอาศัยนะครับ

ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ต้องเปิดฟืนเปิดไฟออกมาดูเลยล่ะฮะ
ว่าใครมาเปิดเพลงเสียงดังเสียงดังแบบนี้
บกวนผู้ป่วยวิกฤตที่นอนพักอยู่ภายในโรงพยาบาลนะครับ
แล้วเขาบอกว่านอกจากผู้ป่วยสูงอายุแล้ว

ทีนี้หมอเวรและพยาบาลเวรก็ต้องเข้ามาดู
และจังหวะที่นอกจากเธอเปิดเพลงเสียงดังในรถแล้วนะ
ยังมีจังหวะที่เบิ้ลเครื่องเสียงดังด้วย

โอ้โหคุณคือตอนนี้ปิดวิทยุบ้างแล้วนะ
ปิดเพลงบ้างแล้วแต่เบิ้ลเครื่องดังลากยาวมาก

มีพยาบาลท่านหนึ่งพยายามที่จะไปเคาะกระจก
และถามว่าต้องการอะไรพยายามที่จะพูดเกลี้ยกล่อมนะฮะ
แล้วก็บอกว่าจุดนี้เป็นจุดรับส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน
และอีกอย่างภายในอาคารภายในห้อง
ยังมีผู้ป่วยเขารับการรักษาอยู่มันจะเป็นการรบกวน
ปรากฏว่าผู้หญิงคนในรถตะโกนออกมา
โวยวายใส่เจ้าหน้าที่พอจะจับใจความได้แบบนี้
บอกว่าคนในครอบครัวของเธอติดโควิด สิบเก้า และสี่คน

ตามโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล
แต่ถูกปฏิเสธการตรวจเครียดเว้ย
บอกแบบนี้เลยตะโกนมาแบบนี้เลยเครียดเว้ย
ก็เลยต้องขับรถอยากจะมาตรวจโควิด
ที่โรงพยาบาลแห่งนี้แต่มาถึงแหม
ปิดทำการอีกแล้วรับเฉพาะเคสคนไข้ฉุกเฉิน
เธอก็เลยเครียดจริงนะครับแล้วก็โวยวายใส่เจ้าหน้าที่
โวยวายไม่พอนะคุณนะในรถเธอมีมีดเธอมีกันไกลด้วย
แล้วเธอเอามีดกับกันไกลแทงแขนตัวเอง
พยาบาลพยายามเกลี้ยกล่อมเต็มที่นะฮะ

เร็วๆคนคน

ตัวเองได้ยินไหม

มีคนป่วย มีคนไข้จะขึ้นมา กำลังจะไปรับคนไข้แล้วเร็วๆเอารถลงให้หน่อยได้ไหมได้ไหม

กับการที่ตัวเองต้องขยับรถลงข้างล่าง
พยายามบอกว่าช่วยขยับรถหน่อย

แต่ว่ารถคันข้างหลังที่เขามาจ่ออยู่
เป็นรถที่มาส่งคนไข้จะเอาเข้าห้องฉุกเฉินให้คุณ
รถอีกคันข้างหลังเขาขึ้นมาไม่ได้
เวลาล่วงเลยไปเกือบสองชั่วโมงนะคุณนะ
พยาบาลไม่ลดละความพยายามในการเจรจากับผู้หญิงคนนี้
ให้เอารถไปจอดจุดอื่น

เปิดเพลงดังเสียงดังท่าเดียวเลยนะฮะ
ท้ายที่สุดครับตำรวจเข้าเจรจา
ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเธอก็เลยยอมวางมีดลงในที่สุดนะฮะ
เพราะเธอบอกว่าเธอก็เครียดเธอไม่ไหวแล้ว
แล้วก็มันมีเลือดออกบริเวณแขนเลือดไหลออกมา
เธอก็เลยยอมลงจากรถ
แล้วก็พยาบาลก็นำตัวเธอไปทำแผล
แล้วก็ตรวจสอบประวัติพบว่าเธอนั้นป่วยด้วยโรคซึมเศร้า
และเกิดความเครียดที่คนในบ้านป่วยเป็นโควิดสิบเก้า

ตอนแรกเธอก็โวยวายเธอจะขึ้นรถขับรถกลับบ้านอะไรก็ตามนะ
แต่ตำรวจต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพบ้านโพ
แล้วก็ประสานญาติมารับตัวนะฮะ

ทีนี้เราก็อยากรู้ความคืบหน้าในเช้าวันนี้นะครับ
เช้าวันนี้ผู้สิทธิ์ของเราก็ตามไปดูเหตุการณ์

รถกระบะของเธอทางญาติมารับไปแล้วนะครับ

แล้วก็เราได้มีโอกาสพูดคุยกับสามีของผู้หญิงคนนี้นะครับ
ซึ่งสามีได้เดินทางมาที่สพบ้านโพ
แล้วก็มารับตัวภรรยานะฮะกลับบ้านไปแล้ว
ตำรวจกำชับให้พาไปตรวจโควิด สิบเก้า
เนื่องจากถือว่าเธอนั้นเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง
แล้วก็ตำรวจก็มีการทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยา
ฆ่าเชื้อที่ห้องสอบสวนและห้องควบคุมขังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ทางด้านภูมิกับการสพบ้านโพบอกว่า
ก็ประเด็นนี้คดีนี้ไม่สามารถดำเนินคดี
กับนางสาวสมฤดีหรือว่าผู้หญิงที่ขับรถ

เพราะว่าตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท

แล้วก็มีประวัติการจะฆ่าตัวตายหลายครั้ง
ส่วนที่ก่อเหตุลงไปก็เพราะความเครียด
ประกอบกับกินยารักษาไม่ต่อเนื่อง
ทำให้อาการนั้นกำเริบด้วย
ส่วนอีกประเด็นนึงเรื่องจะเอาตัวเธอ
และคนในครอบครัวไปตรวจโควิดสิบเก้าอย่างไรเนี่ย
ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าพื้นที่แล้วนะครับ
ในการไปดูว่ามีคนที่หลุดรอดจากการถูกตรวจหรือเปล่า